ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
แต่งปุ๊บดราม่าปั๊บเลยนะคะ

มันเกิดจากเรื่องของคนอื่นที่มางานเขานะคะ
หลังจากถูกโยงกันว่าอุ้มลักษณะที่มีการโพสต์นะคะ
หลังจากพาน้องดิสนี่ไปงานแต่งงานของทั้งคู่
ว่าจริงแล้วเนี่ยดีเจแมนบอกว่าไม่อยากให้ใครมาจับเอ่อ

เพราะว่ามีภาพออกมาว่าใบเตยทั้งหอมทั้งกอดน้องนะฮะ
ไปฟังดีเจแมนพูดแทนภรรยากันหน่อยสิคะ

ไม่อยากให้มองเป็นไปว่าน้องอุ้มกับบอล
ผมอยากให้มองว่าเขาก็กลัว

เชื้อโรคที่มือไปติดทำให้ เด็กไม่สบาย

เขาเขาพูดรวมเพราะว่าน้องดิสนี่น่ารักมาก

คนเป็นแม่เขาห่วงลูกแค่นั้นเองครับ
อย่าไปซีเรียสครับไปมองเรื่องอื่นดีกว่า
เจ้าของงานคิดบวกขนาดนี้สบายใจกันทุกฝ่ายนะครับ
เพราะว่าแววมาว่าใบเตยก็เตรียมเปิดอู่แล้วเหมือนกันนะคะ